คือจะมีการร้องทั้งในช่วงบ่ายนะฮะ

แต่ว่าถ้าช่วงค่ำสี่ทุ่มที่มีการจุดเทียนสีขาวเนี่ย

คุณผู้ชมครับเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
โดยรอบพระบรมหาราชวังแล้วก็ที่ท้องสนามหลวง
ในการที่จะมีการจัดกิจกรรมร้องเพลงสันเสริญพระบรมีครั้งนี้นะครับ
ซึ่งคุณรัชตะวันโภชนุกูลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากหน้าพระบรมหาราชวังเชิญครับ
แม้จะเหลือเวลาอีกหลายชั่วโมงค่ะ
ก่อนที่งานรวมพลังร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีจะเริ่มต้นขึ้นในวันนี้
แต่ประสบกรณิกรชาวไทยจากทั่วทุกสารทิศก็ทยอยเดินทางมาจับจองพื้นที่บริเวณโดยรอบ
เพื่อหวังเป็นส่วนหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์ไทยแห่งการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
ขณะที่ช่วงเช้านี้แม้จะมีสายฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อย
แต่ประสบกนิกรชาวไทยจากทั่วทุกสารทิศก็ยังคงทยอยเดินทางมาปักหลักที่บริเวณหน้าพระลาน
กำแพงพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวง
รอเวลาที่จะได้ร่วมเปล่งเสียงขับร้องบทเพลงสันเสริญพระบารมี
ให้ดังกึกกล้องและเป็นที่ประจักษ์แก่สายตานานาชาติ
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
โดยประสบกรณิกรที่เดินทางมาถึงยังบริเวณท้องสนามหลวง
ได้มีการนำดอกไม้ไปวางหน้าพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพื่อน้อมแสดงความอาลัยถวายแด่พระองค์
ขณะที่กิติคุณป้องซ้ายประสบกนิกรชาวขอนแก่น
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ได้พาลูกสาววัยสิบขวบเดินทางมาปักหลักจับจองพื้นที่
ตั้งแต่ตีสี่ครึ่งที่ผ่านมา
เพราะอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์
แห่งการแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
เช่นเดียวกับสมลักษณ์ใจเก่งดีเพื่อนร่วมงาน
เตรียมความพร้อมมาทั้งร่างกาย
และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกกับตัวเอง
เพื่อปักหลักอยู่ที่บริเวณท้องสนามหลวงตลอดทั้งวันค่ะ
เพราะว่าอยากให้เขาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวง
ให้เขามีความภูมิใจว่าเขาเป็นคนไทย
เป็นคนไทยที่มีพระมหากษัตริย์ที่ดีที่สุดในโลก
อยากให้เขาทำจนถึงวันที่เขาตาย
เราอยากจะมาร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ให้แบบให้ดังทั่วโลกเลยค่ะ
ให้คนทั้งโลกรู้ว่าแบบประเทศไทยของเราคนไทยรักในหลวงมากค่ะ
เรารู้ว่าเราต้องตากแดดถึงตอนไหนเรารู้
เราก็ตั้งใจมาค่ะค่ะเต็มที่เลยค่ะวันนี้เพื่อพระองค์ท่านค่ะ
ด้านการจัดงานขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างการจัดเตรียมสถานที่
สำหรับการเซ็ตเครื่องดนตรีและอุปกรณ์โดยคาดว่าในเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลผู้กำกับภาพยนตร์และผู้จัดทำภาพยนตร์เพลงสรรเสริญพระบารมี
เวอร์ชั่นประวัติศาสตร์นี้จะให้สัมภาษณ์พร้อมกับอาจารย์สมเท้าสุจริตกุล
ก่อนที่จะเริ่มบรรเลงและขับร้องบทเพลงอย่างสมพระเกียรติในเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ
ซึ่งจะมีคุณใหม่สิริกิติยาเจนเซ่นพระธิดาพระองค์เล็กในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีร่วมขับร้องประสานเสียงด้วยค่ะ
ขณะที่คนบันเทิงทั้งดารานักร้องจากทุกค่ายทุกสังกัดก็จะมาร่วมแสดงพลังแห่งความจงรักภักดีในโอกาสนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
และสำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมขับร้องบทเพลงสรรเสริญพระบารมีในวันนี้นะคะ ทางคณะผู้จัดงานขอให้ประชาชนทุกท่านตรวจสอบเส้นทางการเดินทาง
เนื่องจากในวันนี้จะมีการปิดพื้นที่การจราจรในบางส่วนค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากท้องสนามหลวง